สำหรับกรณีนักท่องเที่ยวพลัดตกหน้าผาดิ่งลึกลงไปก้นเหวกว่า หนึ่งร้อย เมตร

เบื้องต้นคือที่เกิดเหตุมันเป็นเหวลึกมาก
เคลื่อนย้ายลำเลียงศพออกมาทำอย่างยากลำบากนะคะ
ล่าสุดค่ะทางกองพันบินที่สองเนี่ยมีการนำเฮลิคอปเตอร์แบบเบลสองหนึ่งสองไปเคลื่อนย้ายศพออกมาแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพแม่เมยได้รับแจ้งว่านายคมสรรสวนเศษหรือในหนึ่งวัยสามสิบปี
เพื่อนระหว่างที่กำลังเดินชมความงามธรรมชาติอยู่เลยอะค่ะ ซึ่งจุดที่ตกลงไปเนี่ยคือตรงดอยช่องลม อยู่ห่างจากจุดชมวิวม่อนคลุยไป ห้า กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาสูงชันค่ะ เพื่อนๆเนี่ยรีบเดินเท้าออกมาเพื่อแจ้งให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทราบ
ตำรวจกับทหารพราน สามห้าศูนย์หนึ่ง อบตแม่วะหลวง แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมท่าสองยาง
ก็รีบระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนะคะเข้าพื้นที่กันตั้งแต่หกโมงเย็น
แต่กว่าจะถึงจุดเกิดเหตุได้เนี่ยใช้เวลาไปกว่าเจ็ดชั่วโมงไปถึงตีหนึ่ง
พอโรยตัวลงไปยังจุดเกิดเหตุก็พบว่านายคมสรรเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็ต้องชักลากลำเลียงศพขึ้นมาไว้บนภูเขาช่วงเวลาตี๓
แต่ตอนนั้นไม่สามารถนำศพออกมาจากพื้นที่ได้
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นเหวสูงแล้วก็ลมแรงอากาศก็หนาวเย็นด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานด้วยความยากลำบากค่ะ
ต้องประสานเฮลิคอปเตอร์จากตชดสามสิบสี่แล้วก็หน่วยทหารช่วยเคลื่อนย้ายศพ
ซึ่งวันนี้กองพันบินที่สองกรมบินศูนย์การบินทหารบกนะคะ
ให้การสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์แบบเบลสอง
ขึ้นบินจากกองกำลังนเรศวรค่ายวชิรปราการมณฑลทหารบกสามหนึ่งศูนย์จังหวัดตาก
ไปช่วยกู้ศพนักท่องเที่ยว
ซึ่งนักบินที่เชี่ยวชาญก็บินข้ามภูเขาสูงที่เป็นป่าดงดิบนะคะ
ฝ่ากระแสลมที่มีภูเขามีลมภูเขาพัดผ่านช่องเขาตลอดเวลา
คือต้องบินวนอยู่นานพอสมควรเหมือนกันเพราะไม่สามารถลงจอดได้
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยการลงจอดในพื้นที่แบบนี้อันตรายมาก
เพราะถ้าเกิดไปเกี่ยวต้นไม้โดนลมพัดอะไรแล้วก็เสียการทรงตัวเมื่อไหร่เนี่ย
มันจะเกิดเหตุสลดซ้อนตามมาได้นะคะ
จนสุดท้ายใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นำเครื่องลงจอดบนยอดสรรเขาได้
แล้วทีมภาคพื้นดินกำหนดพิกัดให้
แล้วก็ลำเลียงศพนายคมสรรขึ้นเฮลิคอปเตอร์
นำส่งสนามจอดได้อย่างปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ศพก็ไปในสภาพที่สมบูรณ์ด้วย
ก็เดี๋ยวรอชนะสูตรตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ